แน่นอนจะมีคนที่ไปผัวพันกับขบวนการนี้เยอะแยะมากมาย
รวมทั้งคนในครอบครัวของแม่มณีหรือว่าเดียเอง
ล่าสุดตำรวจก็มีการนำหมายจับไปจับกลุ่มแม่ของแม่มณี
จับได้ที่ปั๊มน้ำมันที่อุดรธานี
เพราะว่าแม่มณีแม่ของแม่มณีก็มีส่วนเกี่ยวข้องในการโอนย้ายทรัพย์สินทั้งหมดไป
เพราะว่ามีชื่อของแม่ของแม่มณีนั้นมีส่วนเกี่ยวข้องด้วย
ไปดูภาพนาทีที่ตำรวจเข้าไปเจอเอาหมายจับไปอ่านให้ฟัง
แล้วไปดูปฏิกิริยาของแม่ของแม่มณีว่าเขาเป็นอย่างไรครับ

สุดท้ายแม่ก็ต้องรับกรรมตามไปด้วย
อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องหรือไม่มีส่วนเกี่ยวข้องหรืออะไรก็ตามที

รู้เห็นเรื่องของการแยกย้ายถ่ายเททรัพย์สินต่างนะครับ
เป็นวินาทีที่นางสาวทวันรัฐทิพประเวทซึ่งเป็นแม่ของแม่มณีหรือแม่ของเดียนี่แหละ
เป็นผู้ต้องหาในคดีช่อกงเงินออมเป็นลมล้มพับไปหลังจากที่พลตำรวจตรีนันทชาติสุภาพมงคล
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดอุดรธานีแสดงหมายจับในความผิดฐานร่วมกันช่อกงประชาชนเป็นคดีอาญาและก็โทษสูงโทษหนักนะครับ
แล้วก็ร่วมกันในการกู้ยืมอันเป็นการช่อกงประชาชน
เหตุการณ์ที่คุณผู้ชมได้เห็นนั้นเกิดขึ้นเช้าเมื่อวานที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งที่ตัวเมืองอุดรธานีครับ
โดยผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดอุดรธานีอ่านหมายจับให้กับคุณแม่ของเดียฟังครับ
โดยช่วงเวลานั้นเจ้าตัวเองแม่ตกใจมากหน้าซีดน้ำตาจะไหลอยู่แล้วครับ
แต่ว่าก็ต้องควบคุมสติอารมณ์เพราะว่านักข่าวก็เยอะตำรวจก็เยอะ เต็มไปหมดเลยนะครับ
ก่อนที่สุดท้ายเนี่ยนะฮะตำรวจเองก็อ่านหมายจับเสร็จปุ๊บนะฮะ
แล้วก็ให้ตำรวจหญิงเข้าไปคุมตัวคือไปคล้องแขนเดินตัวไป
คุณแม่ก็หน้าถอดสีหายใจเริ่มไม่ออกเป็นลมล้มไปเลยครับ
ก็เลยให้ตำรวจหญิงตำรวจชายเข้าไปคล้องแขนช่วยกันพยุงแล้วก็นำตัวขึ้นรถไป
แล้วก็เอาตัวไปส่งโรงพยาบาลซะก่อนครับ
ระหว่างการแสดงหมายจับนะฮะแม่ของเดียยืนยันว่าตัวแม่เองเนี่ยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง
หรือว่าไปมีส่วนร่วมในการโกงในครั้งนี้เพราะลูกสาวมาบอกแค่ว่าให้ตัวแม่เองเนี่ยไปเปิดบัญชีบอกว่าจะเอาไปทำธุระ
แม่ก็เห็นว่าลูกมาขอก็ช่วยเปิดบัญชีไป ยอมรับว่าสงสัยว่าลูกเอาเงินเอาทองมากมายแบบนี้มาจากไหน
แต่โดยพฤติกรรมแล้วเนี่ย ตัวเองก็ไม่สามารถไปสอบถามหรือพูดอะไรกับลูกสาวได้มากมายเท่าไหร่นัก นะฮะทีมข่าวเองก็พยายามถามแม่ แม่เองเนี่ยเป็นแม่ของแม่มณีมีการ
โอนเงินในช่วงเวลาที่ลูกสาวออกหมายจับต่างๆรู้เห็นหรือเปล่า ตัวของแม่เองก็บอกว่าลูกสาวเป็นคนเอาโทรศัพท์แม่ไปโอนเองแม่ไม่ได้เป็นคนโอนไปฟังครับ

แม่ไปเปิดบัญชีเขาบอกจะไปทำธุระแม่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับลูก
แต่ในเมื่อหมายมันมาแล้ว ก็ต้องแล้วแต่
เพราะแม่ไม่ได้รู้เห็นอะไร ไม่เป็นไรครับ
แม้แต่แม่พูดอะไรกับลูกแม่ก็พูดไม่ได้ ใจเย็นนะฮะอย่างนี้นะครับ
มันมีการโอนเงินออกไปอันนี้เขาสั่งเองหรือว่าคุณแม่โอนเอง
เขาสั่งเขาเอาไปโอนเองค่ะเขาเอาโทรศัพท์แม่ไป

แม่อยู่กับเขาในช่วงเวลาวันที่ยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้าใช่ไหมฮะ แม่ไม่ขอให้ปากคำ

ไปดูข้อหาที่คุณแม่โดนกันหน่อยคุณแม่โดนข้อหาร่วมกันช่อโกง
ก็มีความผิดฐานร่วมกันช่อกงประชาชน
ร่วมกันให้กู้ยืมอันเป็นการช่อกงประชาชน
คือสองข้อหานี้หนักมากค่ะ หนักมาก หนักมากครับ
เพราะว่าคุกที่จะโดนสมมุติว่าถ้าตัดสินแล้วว่าผิดจริงอะไรจริงนะคะ
แล้วว่าจะโดนสักกี่ปีหลายคู่กรณีอะนะ
ถึงแม้แม่จะบอกว่าให้เดียเอาโทรศัพท์ไปโอนเงิน
แต่ว่ามันเป็นชื่อของคุณแม่เป็นชื่อบัญชีของคุณแม่ ก็เลยโดนร่วม
ทีนี้ในแพทย์วิเชียนรุ่งนิติธรรมเป็นรองภูมิในการโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีก็บอกว่า
ก่อนหน้านี้ผู้ป่วยเองก็เป็นโรคความดันโลหิตสูงถึง
คุณหมอต้องเร่งเข้าไปช่วยเหลือก็ฉีดยานอนหลับให้ให้พักผ่อน
เพราะผู้ป่วยนั้นมีอาการเครียดอย่างหนักนะฮะ
โดยให้แม่ของเดียนั้นนอนสังเกตการณ์อยู่ที่โรงพยาบาลนานกว่าเจ็ดชั่วโมงก่อนที่อาการนั้นจะปกติ
ตำรวจก็เลยคุมตัวไปที่กองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีเพื่อสอบปากคำและขยายผลต่อไป
ทีมข่าวของเราก็ตามกันต่อคุณภูริพัฒน์บุญนินก็ไปดูข้อมูลบัญชีเงินฝาก
ธนาคารบัญชีที่เป็นชื่อของแม่ของเดียคือเนี่ยบัญชีนางสาวธวรรณรัฐทิพย์ประเวศเนี่ย
เป็นบัญชีของธนาคารกสิกรไทยสาขาถนนสุขุมวิทนาเกลือพบว่าในช่วงของวันที่สิบเจ็ดตุลาคม
มีการเบิกถอนเงินในบัญชีธนาคารรวมกว่าหกสิบล้านห้าแสนบาท

มีการเบิกถอนในบัญชีอีกหนึ่งล้านหกแสนบาทเป็นเงินหมุนเวียน
รวมช่วงเวลาก่อนที่ลูกสาวจะถูกออกไหมจับมีการยักย้ายโอนเงินไปทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยหกสิบสองล้านบาท
ซึ่งเป็นบัญชีเดียวที่ทีมข่าวได้ข้อมูลว่าตอนนี้นะมีการเอาเงินออกไปแล้ว
ยังไม่รวมกับอีกหลายบัญชีที่แม่ของเดียเปิดไว้เพื่อรับการโอนเงินให้กับลูก และเป็นชื่อของแม่ทั้งหมด
ซึ่งตัวเลขเงินฝากยังมีอีกหลายสิบล้านบาทที่ยักย้ายถ่ายโอนไปหมดแล้ว
เพราะคุณจะถูกเข้าข่ายว่าร่วมกันช่อโกง
ไม่เช่นนั้นแล้วถูกจับทั้งหมดนะย้ำว่าถูกจับแน่นอนถ้าไม่มอบตัว
งั้นไปดูหน่อยว่าตอนนี้ทรัพย์สินของเดียของแม่มณีที่ถูกตำรวจยัก
เขาเรียกว่าอะไรอะจับอายัดเอาไว้

ก็มีอสังหาริมทรัพย์รถยนต์ยานพานะรถหรูต่าง
ทองคำรูปภัณฑ์เงินสดทรัพย์สินอื่น
รวมมูลค่ากว่าตอนนี้ที่ตรวจยึดได้จากกระบวนการของแชร์แม่มณี
ทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบสาม ล้านบาท
แต่อย่างที่เราบอกคุณผู้ชมไปว่ามันมีเงินสดอีกจำนวนมากครับ
ที่ถูกโอนเงินไปยังบัญชีอื่น

ถ้าคุณไม่มอบตัวคุณโดนจับข้อหามร่วมกันช่อกงแน่นอน